คุณผู้ชมสงกรานเนี่ยทุกปีเราจะได้เห็นภาพที่ไม่เหมาะสมออกมา
วันนี้ผมมีหนึ่งภาพมาฝากคุณผู้ชมเป็นภาพต้องชมแล้วแบบอมยิ้ม
คือต่างจังหวัดเนี่ยเวลาจะไปสาดน้ำ
กว่ารถจะผ่านมาสักหนึ่งคันเนี่ยมันนาน มันนานแล้วก็เป็นดินลูกรังดินแดงเลยใช่ไหมคะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ดูดูดูดูนี่ฮะรถคันนี้เขากำลังจะผ่านเด็กกลุ่มนี้เล่น
น้ำอยู่นะพอรู้เดี๋ยวจะลดน้ำอะดูแล้วกันเขาจะสาดยังไง อ้าวอ้าว จอดให้สาดซะเลยเอามาเลยเอาเต็มที่ไปเลยไหนๆก็มาแล้ว เออ สงสารครับสงสารแล้วจอด ค่ะกว่าจะ มีรถมา แต่ละคัน กว่ารถจะผ่านมาสักคันเนี่ยต้องใช้เวลาเนิ่นนานหนูน้อยก็รอกันนานแสนนานค่ะ สาดจนจะหมดกระมังอะนานๆกว่าจะมาคันหนึ่ง แต่จริงๆเนี่ยคลิปนี้มันมีคลิป
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อน ตอนแรกเนี่ยคนขับรถคันนี้กำลังจะขับไปเด็กกลุ่มนี้ยืนอยู่ข้างหน้าเขาแกล้งด้วยการที่ก่อนถึงนะเขาหยุดและเขาถอยหลังกลับมา เด็กคนหนึ่งเสื้อสีส้มเนี่ยวิ่งตามมา จะสาด เออจะสาดทีนี้เขาก็เลยด้วยความอยากจะแกล้งก็ เลยขับพยายามขับถอย ค่ะ อืม พ ยพยายามที่จะไล่กวดรถ ค่ะ
หลังเพื่อให้เด็กวิ่งตามด้วยความที่แบบเด็ก
ขับไปจอดข้างๆซะเลยเอาสาดมาเลยไหนๆกว่าจะผ่านแต่ละคันก็จอดให้สาดแบบสะใจไปเลยก็เลยเกิดเป็นภาพน่ารักแบบนี้ขึ้นเด็กสี่คนก็สาดกันแบบว่า

ภายในคลิปก็จะเห็นความน่ารักของเด็กแก๊งนี้นะฮะตั้งหน้า

สาดน้ำใส่รถนานจะผ่านมาสักคันนะฮะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าคนขับรถเนี่ยก็เหมือนกับว่า

เพราะเมื่อเห็นว่าเด็กน้อยกำลังตั้งตา
รอเลยนะรอตาตั้งรอตั้งตานี่แหละ
พยายามที่จะสาดน้ำก็เกิดอาการเล่นตัวนิดหน่อย
ยังไม่ยอมให้ สาด น้ำง่าย ก็เลยขับรถถอย ถอยถอยสงสาร ครับ สงสารเหลือเกินเอ้ย
แต่ปรากฏว่าเด็กไม่ยอมวิ่งไล่สาดน้ำเหมือนที่คุณเล่าไป
น่ารักอันนี้ก็เป็นคลิปมาฝากคุณผู้ชมนะ
เป็นบรรยากาศสีสันช่วงสงกรานแบบนี้ต่างจังหวัดรถมันผ่านน้อย